ขณะที่การแข่งขันรายการวอลเลย์บอลยูยี่สิบหรือว่ารุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีนะครับ
แชมป์เอเชียทีมไทยก็โชว์ฟอร์มเต็มที่แล้ว
แต่สุดท้ายถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้อยู่ดี
แต่ว่ารอบต่อไปครับคุณวรปัตรโอ้โหมันยาก
เพราะว่าการไปเจอกับเกาหลีใต้ในรอบต่อไปนี้ไม่ธรรมดาแน่
คือชี้ชะตาในรอบแปดทีมนะครับดังนั้นเนี่ยเราเคยได้ที่แปดเมื่อครั้งที่แล้ว
มันเกินความหวังมาแล้วแล้วเด็กชุดนี้เล่นกันค่อนข้างมีกำลังใจ
เห็นชัดเจนคือสู้ทุกทีมก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่น่าจะเชียร์สนุก
ติดตามได้นะครับในการชี้ชะตาวันนี้ของทีมไทยกับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ตบหนุ่มไทยสู้สุดความสามารถกับจีนแล้วนะครับ
แต่ว่าไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของจีนได้

ทำให้ทะลุเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายไปเจอกับทีมแข็งแกร่งอย่างเกาหลีใต้ครับ
วอเล็กบอลชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย

ทีมไทยลงสนามพบกับจีน
เกมนี้โค้ชยุ่นยังคงจัดผู้เล่นชุดหลักลงสนามในเซตแรก
นำโดยกัปตันทีมอย่างภูสิตโพนริน
แรกทีมไทยพยายามต้านทานเกมลุกของจีน
แต่ว่าต้านไม่ไหวพ่ายไป สิบแปด ต่อ ยี่สิบห้า
จากนั้นทีมโค้ชได้สับเปลี่ยนผู้เล่นชุดที่สองลงมาสัมผัสเกม

พ่ายไปอีก สิบแปดต่อยี่สิบห้า และ สิบเอ็ดต่อยี่สิบ
ทีมไทยเข้ารอบเป็นอันดับที่สามของกลุ่ม
ไปเจอกับเกาหลีใต้ในรอบแปดทีมสุดท้าย

และอันดับสองเป็นทีมชาติญี่ปุ่น ครับเกมวันนี้ก็เล่นเล่นตามเกมนะฮะเราส่งผู้เล่นผู้เล่นเอ่อหกตัวแรกเล่นหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนตัวสำรองเล่นเพราะว่าพรุ่งนี้เรามี
เป็นแมตช์ตัดเชือกกับเกาหลีใต้เพื่อชิงจะเข้าที่สี่นะสี่ทีมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้เราชนะเกาหลีเราก็เข้าสี่ทีมแต่ถ้าเราแพ้เราหลุดไป ห้าถึงแปด เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จึงมีความหมายกับเรา

ตอนนี้ก็มาดูการเล่นของเกาหลีอยู่นะครับ
แผนเกาหลีก็คือเกาหลีไม่ไม่สูงใหญ่มาก

บอลเก็บคงไม่เหมือนญี่ปุ่นนะฮะ

โดยในช่วงค่ำได้มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดโค้ชยุ่นมนชัยสุภจิรกุล

โดยโค้ชยุ่นบอกว่าอยากได้ของขวัญวันเกิด
ก็คือการพาทีมชาติไทยเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายให้ได้
วิรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน